ไปกันที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
ไปดูเด็กชายยอดกระตันยูค่ะ
เพราะว่าในครอบครัวนี้เนี่ยเขามีการทำเรื่องของธุรกิจ

แล้วตัวคุณพ่อก็ไปช่วยเหลือมูลนิธิ

ก็ช่วยคุณพ่อทำโรงศพขายแบบนี้ค่ะ
เด็กชายพลพฤษหรือน้องไทย

และเด็กชายพัศกรหรือน้องที

ช่วยนายภัยทูลสอนดอนไพร
เจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะหนครปฐม

ก็ลูกสองคนก็ช่วยคุณพ่อทำโรงศพอย่างที่เห็นนะคะ
ก็เป็นการทำลงศพด้วยความชำนาญเลยล่ะ
ภายในร้านบ่อน้ำจืดหีบทอง
หมู่เก้าตำบลดอนคอยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
คุณพ่อบอกว่าลูกชายทั้งสองคน

มีโรงศพอยู่เต็มบ้านอยู่แล้ว

คืออะไรเป็นยังไงทำยังไง
อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะลองทำ

อย่างที่เห็นเนี่ยตามขอบที่มีตกแต่งลายเนี่ยนะคะ
ลูกมีหน้าที่ตกแต่งลายด้านนอกตามขอบ
แล้วก็กรุภายในโรงศพให้ดูสวยงาม
คุณพ่อบอกว่าตัวคุณพ่อเองทำงานกู้ภัย

การบรรยายการสาธิตการช่วยชีวิต
ขั้นตอนพื้นฐานสำหรับผู้ใหญ่จากโรงพยาบาล

มีวิธีการยังไงลูกรู้หมดทำได้หมดนะคะ
คุณพ่อบอกว่าหลักในการสอนลูกคือสอนแบบนี้

ทุกคนเกิดมาเพื่อรอความตาย

เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะตายวันไหน

ขยันฝึกฝนแล้วก็ให้ดูพ่อเป็นตัวอย่าง
เวลาว่างเราควรจะไปช่วยเหลือสังคม
อะไรที่ทำได้ก็ทำไปไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน
อะไรที่ช่วยเหลือสังคมได้ก็อยากจะให้ช่วยอย่างเต็มที่
น้องไทยน้องทีบอกว่าเห็นพ่อเหนื่อยค่ะ

แล้วก็จะทำงานทุกครั้งเลยวันหยุด
ก็จะมีไปเล่นเพื่อนกับเพื่อนบ้างนะ
แต่วันหยุดเวลาว่างอยากจะช่วยคุณพ่อ
ไม่อยากจะให้คุณพ่อเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ

เหนือจากไปเล่นกับเพื่อนตามภาษาเด็ก

เวลาว่างอย่าให้ว่างไปทำประโยชน์จะดีกว่านะคะค่ะ